แต่มันก็มีเรื่องมากระทบกันอีกแล้ว

โอ้โหตอนนี้ไปซื้อหมูมาแพงที่สุด

เขาบอกว่าราคาหมูหน้าฟาร์มมันสูงขึ้นพอมาที่เขียงมันก็เลยแพงขึ้นแล้วคนไปซื้อที่เขียงแล้วคนไปทำกับข้าวขายมันจะแพงขึ้นไหมล่ะผลพวงมันตามมามากมาย
สุดท้ายประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยต้องควักเงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
แต่ค่าคลองชีพมันสูงขึ้นแล้วเงินเดือนมันจะขึ้นไหมล่ะ
แล้วหลังจากที่โควิดผ่านไปเงินในกระเป๋าก็ไม่ได้มีเยอะนะ
นั่นนะฮะผลพวงมากมายเหลือเกินนะฮะคนที่ออกมาพูดเป็นแม่ค้าเขียงหมูรายหนึ่งครับ
ที่ตลาดไฟฟ้านะฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยราคาเนื้อหมูชำแหละในท้องตลาดเนี่ยราคาสูงมาก
บรรดาลูกค้าบ่นกันรับไม่ไหวซื้อไม่ไหวจริง
ราคาสูงขึ้นเกือบยี่สิบบาทจากเดิมเนี่ยหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้เป็นร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะราคาคอหมูแร่เป็นชิ้นชิ้นเนี่ย
จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็ขึ้นเป็นสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
เพราะซื้อมาแพงขึ้นแล้วทำให้ขายได้น้อยล
เพราะคนก็ไม่ค่อยซื้อไงมันแพงฟังเสียงแม่ค้าหน่อยครับ ราคาตอนนี้ก็รู้สึกจะแพงมากขึ้นแพงขึ้นจนลูกค้าจะรับไม่ไหวอยู่แล้ว
ขายเราก็น้อยลง ซึ่งเขาก็คิดว่าเราอะทำกำไรเยอะไปหรือเปล่า ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ขายอย่างนี้เราก็จะไม่ได้กำไรเลย
เพราะฟาร์มราคาหน้าฟาร์มมันแรงมากตอนนี้ถึงเขาจะหย่อนอะไรลงมา
นี้เป็นเป็นยังไงบ้างคะ?
ขึ้นมาจากเดิมประมาณจะยี่สิบบาทอยู่แล้วนะคะจากจากเดิมที่อยู่ที่ประมาณร้อยห้าร้อย
หกสิบตอนนี้ขึ้นมาจะร้อยแปดสิบบางตัวก็ร้อยแปดสิบแล้วอะค่ะ
ปัจจัยเนี่ยเพราะว่าราคาหมูหน้าฟาร์มมันแพงขึ้น
คุณผู้ชมจากเดิม เจ็ดสิบ บาท ปรับขึ้นใหม่เป็น แปดสิบห้า บาทใน หนึ่ง เดือน
ก็ถือเป็นการปรับที่เร็วแล้วก็แพงที่สุดในรอบสิบปีเลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งคือ
ในช่วงที่ผ่านมามันมีการล็อกดาวน์กับโควิดใช่ไหมพอมีการปลดล็อกเองก็มีการส่งหมูออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้มากขึ้น
ทำให้ราคาเนี่ยมันก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะและผลพวงมันก็มาที่ประชาชนนะฮะ
เอาก็ลองดูว่าทางด้านของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จะไปดูแลกันอย่างไร
ก็ต้องดูแลกันนะคะเพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยเราบริโภคกันเยอะนะคะ